เรื่องราวที่หลายคนเห็นแล้วก็เอ๊ะตกใจ แชร์กันไปเยอะ อืม
เมื่อวานมีคนส่งมาถามว่าอันนี้จริงไหมเราดูภาพเรายังแบบ
เราสงสารคุณลุง นะ ตอนเรา เห็นภาพแรกที่ที่ ข่าวออกมานะฮะ อืม มัน โหดไป ไหม เออ เราสงสารวัว
สงสารวัว สงสารวัวด้วย แต่เรื่องของเรื่องนี้เขาพาดหัวแบบนี้บอกว่า อ่า
มีแก๊งทวงหนี้เนี่ยไปทวงเงินคุณลุง แปดร้อย บาท ทวงแล้วไม่ได้
แก้ปัญหาโดยการล้มวัวของคุณลุงเก้าตัวทิ้ง
แล้วคือล้มแบบ แล้วคนบอกว่าคือวัวเก้าตัวมันมีมูลค่ามากกว่าแปดร้อยไง
ใช่แค่ตัว ใช่นะคะก็เลยแชร์กันต่อเยอะเลยโดยอ้างว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย ตัวเดียวก็เกินแล้ว
เกิดขึ้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ล่าสุดคุณผู้ชมถามพี่มิ้นมา ครับ
ถามทางไทยรัฐมาเราตรวจสอบให้แล้วนะคะข่าวนี้เป็นข่าวมั่วค่ะคุณผู้ชม
ไม่จริง อืม ใช่เป็นข่าวไม่จริงนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเล่าก่อนเผื่อใครยังไม่เห็น
เขาบอกว่าคุณลุงในภาพเป็นคุณลุงวัย แปดสิบเอ็ด ปี
โดนทวงหนี้ แปดร้อย แล้วก็ฆ่าวัวตาย เก้า ตัว
อ้างว่าเหตุเกิดที่ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานนครปฐมนะคะ
ทำให้คนที่เข้าไปดูก็หลงเชื่อแล้วก็แชร์ข้อความตามกลุ่มต่างๆ
และที่สำคัญมีการโทรศัพท์กันไปเลย
ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เป็นจำนวนมากค่ะ
เพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือคุณลุงที่ตกเป็นข่าว
ก็คือสถานีตำรวจภูทรสามพราน
พันตำรวจเอกพงศกรอุปพงศ์ผู้กำกับสพสามพรานนะคะ
ก็สั่งการให้ตำรวจในพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ให้ฝ่ายธุรการตรวจสอบข่าวในเว็บ
จนพบว่าที่มาของข่าวดังกล่าวเกิดจากเว็บไซต์ปลอมที่ลงข่าวสารบิดเบือนค่ะ
นอกจากนี้สถานีตำรวจภูทรสามพราน
ก็ไม่มีตำรวจชื่อร้อยตำรวจเอกอิสเรศสำเนียงหวานรองสารวัตรสอบสวน

โดยการตรวจสอบดูแล้วเนี่ยพบว่าเป็นตำรวจอยู่ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
ภาพที่นำมาลงประกอบข่าวไม่ใช่เหตุการณ์ที่ไทยแต่อย่างใด
แต่เป็นเหตุการณ์จริงนะคะ เกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาเมื่อปีที่แล้ว
เรื่องต้นกำลังให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลเก็บรวบรวมหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายกับคนที่โพสต์ข้อความ
ซึ่งการโพสต์ข้อมูลปลอมข้อมูลเท็จนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ก็จะแน่นอนผิดกฎหมายนะคะ ก็เป็นประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหาย
ความมั่นคงของประเทศหรือว่าก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน
อยากฝากเตือนประชาชนที่ติดตามผ่านโซเชียลทั้งหลาย
ให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีแล้วก็ระมัดระวังให้ดี
เนื่องจากเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยเราพูดหลายครั้งแล้วนะคะ
อาจจะเป็นเว็บไซต์ที่ หนึ่ง ปล่อยไวรัส อาจจะเข้ามาดักจับข้อมูลบางอย่าง
ฝังเมาแวร์อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็เป็นได้
หรืออาจจะต้องการยอดไลค์ปลอมๆ ยอดคนเข้าไปดูหน้าเว็บ
เพื่อ หวังจะได้ค่าโฆษณา เอาไปขายต่อว่าสถิติเว็บเขาเดือนนั้นเดือนนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาข่าวแบบนี้ค่ะ ให้คนคลิกไปดูเยอะๆ พาดหัวหลอก
เขาเรียกว่าคลิกเบสอย่าหลงเชื่อนะคะ
ก็เรานอกจากเราจะหลงเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้ ที่มีจุดประสงค์ไม่ดีแล้วเนี่ย อืม
คนพวกนี้ก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์อีกด้วยนะคะ
แต่ข่าวแบบนี้คนเข้าไปดูเยอะแล้วก็แชร์กันเยอะมาก
คือสายเจาะสายแบบขุด

คืออยากรู้คือพอเห็นว่ามันมีขึ้นชื่อสำนักข่าวถูกไหมคะ
เลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะแล้วเขาลงข่าวอะไรอีกบ้าง
ข่าวที่ลงลักษณะก็จะเป็นข่าวสไตล์แบบนี้
คือดูแล้วหดโหดดูแล้วแบบหู

ใช่แต่พออ่านอ่านเข้าไปแล้วรู้สึกว่า
บางอย่างมันดูแล้วมันดูไม่ค่อยสมจริง
คือบางอย่างดูมันไม่น่าเกิดขึ้นได้จริงอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ก็จะเป็นส่วนเล็กน้อยก็เลยคิดว่า

แล้วก็มารอถามน้องเฟื่องคนสวย
อย่าเพิ่งรีบแชร์นะครับถามเฟื่องก่อนนะครับ

สวยวัวตายควายล้ม
สวยมวยตายควายล้มเลยเหรอคะ ครับ

แล้วก็ฝากไว้ด้วยตอนนี้เขาก็รณรงค์กันอยู่นะคะ

สุดโหดชาวเน็ตถึงกับต้องอึ้ง

มีมีเยอะมีเยอะ บางทีมีแต่ภาพ
ไม่มีเนื้อข่าวก็มี ใช่ค่ะระวังดีนะคะคุณผู้ชม